ดูความแน่นอนของกวินกันหน่อยนะครับ
สิ่งที่เขาไม่เคยขาดก็คือการฝึกซ้อมครับผู้สาประตูทีมชาติไทยของเมืองทองยูเนเต็ด
ก่อนอันนี้ก็มีการโพสต์อินสตาแกรมนะครับ
ว่ากำลังฝึกพิเศษช่วงปีใหม่บริเวณชายหาด
รูปแบบการซ้อมปฏิกิริยาป้องกันประตูและการฝึกแบบต่าง
ที่ชายหาดหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขัน
กวินก็บอกครับว่าทีมงานมาจากต่างประเทศและเขาก็เคยถ่ายมาแล้วนะครับ
นำไปแชร์จนโด่งดังในโซเชียลเมื่อปีที่แล้ว
ก็คาดว่าภาพชุดที่มีการถ่ายทำนี้อาจจะเป็นสื่อกลางที่ทำให้มีข่าวว่า
แบบฝึกนี่ก็ดูแล้วไม่เบื่อนะครับเหมือนเกมนะครับ
ซึ่งกวินก็ท้าทายนะครับในการฝึกเราก็จะเห็นแบบฝึกแบบนี้ในต่างประเทศนะครับ
ส่วนโปรแกรมการแข่งขันนะครับของไทยรัฐทีวีที่มีการถ่ายทอดสดรับศักราชใหม่ครับ
อย่าลืมติดตามกันวันเสาร์ที่หกมกราคมนี้ครับ
ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีเกมแข่งขันเวลา หนึ่งทุ่มนะครับ
นัดที่สองในรอบชิงเกมแรกครับเมืองทองบุกไปชนะมาได้ก่อนนะครับ
ต่อหนึ่งถึงที่เวียดนามก็ถือว่ามีความได้เปรียบพอสมควรในการจะเป็นแชมป์นะครับ
แล้วก็ได้ผู้เล่นต่างชาติกลับมารวมทีมซ้อมครบแล้วนะครับเมืองทองในวันที่หกมกราก็น่าติดตามนะครับ